เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ไทม์ไลน์เกี่ยวกับทหารอียิปต์ที่เดินทางเข้ามาในบ้านเรา
ใช่ค่ะคือตอนนี้ดูเวลานะคุณผู้ชม
เราก็รอสบคจะแถลงอยู่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
ตามกำหนดการก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง

แล้วถ้าเกิดสัญญาณจากสบคมาเมื่อไหร่เนี่ย

จะแถลงแค่จันทร์กับพฤหัสที่เราจะรับสัญญาณนะ

ซึ่งมาเป็นกลุ่มมาเป็นคณะแล้วก็มาที่บ้านเราเนี่ยนะฮะ
เขาบอกวันที่หกกรกฎาคมกลุ่มทหารอียิปต์ชุดนี้นะครับ
เดินทางออกจากสนามบินกรุงไคโรประเทศอียิปต์
แล้วก็ไปที่สหรัฐอารับเอมิเรต
วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเดินทางจากสหรัฐอาหรับเอมิเรต

วันที่แปดกรกฎาคมวันสำคัญเนี่ยนะฮะ
เดินทางถึงสนามบินอุตภัวร์
แล้วก็เข้าพักโรงแรมในอำเภอเมืองระยองนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเห็นเขาบอกว่าจริงเนี่ย
ทหารกลุ่มนี้จะต้องเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แต่เนื่องด้วยสนามบินสุวรรณภูมิอาจจะมีการจราจรน่านฟ้า
หรือว่ามีคนที่เดินทางเข้าแออัดนะครับ
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาลงที่สนามบินอุตภัวร์
แล้วก็เข้าพักลักษณะการกักตัวเบาในโรงแรมที่อำเภอเมืองระยอง
จากนั้นวันที่เก้ากรกฎาคมออกจากโรงแรมไปยังอุตภัวร์
แล้วไปไหนครับบินไปทำภารกิจทางทหารที่เมืองเฉิงตู
จากนั้นครับเดินทางกลับมาอู่ตะเภาในวันเดียวกันแหละฮะ
โดยมาถึงอุตภัวในเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่เก้า
พอวันที่สิบกรกฎาคมทีมสอบสวนโรคเข้าคัดกรองอาการของคณะทหาร
จำนวน สามสิบเอ็ด รายพร้อมเก็บตัวอย่างส่งตรวจนะครับ
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
คณะทหารอียิปต์เดินทางออกจากไทยกลับอียิปต์
หลายคนถามว่าอ้าวแล้วที่ไปเก็บตัวอย่างคัดกรองอาการของทหารกลุ่มนี้เนี่ย
ผลมันออกมาหรือยังเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
เพราะว่าเขากำลังเดินทางกลับแล้วนะไปประเทศต้นทางแล้ว
ทีนี้มีการเผยแพร่ข้อมูลออกมาว่าในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมคือ
ผลมันยังไม่ออกมาชัดเจน เราก็ปล่อยให้เขาเดินทางกลับประเทศต้นทางของเขานะฮะ
แต่ผลจากห้องปฏิบัติการมันออกมายืนยันชัดเจนจากการส่งตรวจเชื้ออีกครั้ง
ยืนยันว่ามีหนึ่งในคณะทหารอียิปต์ชุดนี้ติดโควิด สิบเก้า
ผลมันออกมาวันที่ สิบสอง กรกฎาคมไงคุณ
หลังจากที่คณะทหารอียิปต์ชุดนี้เดินทางออกจากประเทศไทยกลับประเทศต้นทางไปแล้ว
ทีนี้สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือความกังวลของคนไทย

เพราะว่าเอาจริงนะคือจากไทม์ไลน์ที่เปิดเผยมา
มาอยู่ที่บ้านเราแล้วบินไปจีนแล้วอยู่บ้านเราก็จริง
แต่พิกัดจุดแบบรายละเอียดคือเราไม่รู้ว่าเขาเดินทางไปที่ไหนยังไงบ้าง
อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลแล้วบอกว่าถ้าเกิดจะต้องไปไล่ดูไล่เรียงแต่ละที่เนี่ย
คือต้องใช้เวลาสามวันในการไปไล่กล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างดู
มันก็กลายมาเป็นกระแสว่าอุ๊ยสามวันอย่างนี้ไม่ติดโควิดกันทั้งจังหวัดแล้วหรือ
แล้วก็ประเด็นที่สำคัญคือทหารอียิปต์เนี่ยพักโรงแรมในลักษณะเหมือนไม่ได้กักตัวอย่างเข้มงวดนะครับ
เหมือนเป็นไปตามสิทธิพิเศษอะไรต่างนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เขาออกมาใช้ชีวิต เดินเล่นห้างเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นนะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยทหารอียิปต์เนี่ยเขามีภารกิจอะไรในบ้านเรา คือจริงๆแล้วกองทัพอียิปต์เขาได้ประสานขอผ่านสถานทูตอียิปต์ในประเทศไทยนะครับ ค่ะ
แล้วก็สถานทูตอียิปต์เนี่ยร้องขอผ่านกระทรวงการต่างประเทศไทย เพื่อที่จะมาพักเครื่องที่ประเทศไทยเท่านั้นเอง ในการตรวจเช็คเครื่องเติมน้ำมันอะไรต่างๆนานาเขาบินมาเอง มีเครื่องมาเอง แล้วเขาก็บินไปบินมาอืมใช่
อันนี้จะอยู่ในข้อ ห้า ก็คือผู้ควบคุมยานพาหนะ หรือเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะ
ซึ่งจำเป็นต้องเดินทางเข้ามาตามภารกิจและมีกำหนดเวลาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรชัดเจน

ใช่นะครับแล้วก็ข้อกำหนดที่หกนะฮะ
พรกรฉุกเฉินอีกนะครับ
ก็กลายเป็นประเด็นออกมาแล้วครับ
ทางทหารเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กลุ่มทหารอียิปต์กลุ่มนี้เขาไม่ได้มีภารกิจกองทัพ
ระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพอียิปต์
แต่เหมือนเป็นขอสถานทูตเข้ามาเพื่อพักเครื่อง
คือมันจะแตกต่างจากตอนของแขกของทางสหรัฐ

ลงเครื่องแล้วมีการสวอปแบบตรวจเลยอะค่ะ